พี่ตูนตรงนะฮะอาจจะเกี่ยวอ้อม
มีงูงูเหลือมที่หาดใหญ่
มันไม่ธรรมดามันจะไปแตะขอบฟ้า

บนเสาสัญญาณแยกไฟแดง
ฮะ อ่า พุ่ง

เจ้าหน้าที่พี่ตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อม
อะไรนะพี่คุยกับงูแบบนี้เหรอ คืออะไรวะ
บุฟเฟ่เฮ้ยลงมากินบุฟเฟ่ครับข้างล่าง
บุฟเฟ่อะไรบุฟเฟ่ไก่ต้ม อ๋อเหรอ
ค่อยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบนจุดถึงที่สุดข้างบน
นี่คือแยกไฟแดงหน้าโรงพักหาดใหญ่จังหวัดสงขลาฮะ
เกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลตำรวจกล่อมไม่เป็นผล

กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีมา

ค่อยงัดแง้งง้างง้างตุ๊บมันร่วงลงมาข้างล่าง

มันร่วงลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปจับใส่กระสอบ
คาดว่ามันมาจากชายป่ามาทางท่อระบายน้ำ
ก็นำไปปล่อยแต่สิ่งที่อยากจะให้ดูต่อไปเมื่อสักครู่นี้
เวลามันขึ้นไปบนที่สูง
เวลามันขึ้นมันจะไม่เหมือนกับเลื้อยที่พื้นข้างล่าง
มันจะค่อยจับก่อนแล้วค่อยเอาหัวกระดกกระดกขึ้นไป
คล้ายกับคลิปงูเมืองคอน

ที่มันไม่ธรรมดาอาการดีกว่ากัน

มันไม่ค่อยเห็นแบบขึ้นทางสูงทางตรงแบบนี้
แต่เวลางูจะเลื้อยขึ้นบนที่สูง
มันจะไปแบบนี้ทุกตัวนะข้างบนมันจะล็อกก่อนแล้วข้างล่างก็จะตามไปเป็นเกลียวเป็นเกลียวไปแบบนี้นะฮะ
นี่คือซ้ายมือนะคืองูที่หาดใหญ่ไม่ธรรมดาครับ